ให้คุณผู้ชมได้ฟังรายละเอียดการแถลง
และการให้สัมภาษณ์ของคุณชัยธวัฒน์
จากจะได้เห็นถึงความชัดเจนที่พักก้าวไกล
จะยอมให้ทางพักเพื่อไทยรับไม้ต่อ
จัดตั้งรัฐบาลเสนอแคนดิเดต
จากพรรคเพื่อไทยในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไป
มิ้วมองว่ามันได้เห็นถึงอารมณ์และความรู้สึกของพรรคก้าวไกลณเวลานี้ด้วยนะพี่อุ๋ย
คุณชัยธวัฒน์พูดในลักษณะที่ว่าคือในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
มันทำให้เห็นเลยว่าเหมือนกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ทำทุกวิถีทางไม่ให้พรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาล
แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยพักเก้าไกลก็จะยังสู้
จับมือกับแปดพักเดิมที่จับมือกันตั้งแต่ต้นจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ค่ะ
สิ่งสำคัญในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่
เมื่อเป็นเช่นนี้ พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ
ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทย
ดังนั้นในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไป
พรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต
จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล
การแถลงอันนี้คือชัดนะคะเป็นการแถลงของพรรคก้าวไกล
ที่ประกาศยอมถอยในการจัดตั้งรัฐบาล

ที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองเป็นแก่นนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทน
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าการที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล
ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ไม่ได้หมายความว่าภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะเป้าหมายสูงสุดยังคงอยู่

เพื่อหยุดการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิม

สิ่งสำคัญในวันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณพิธา

แต่คือเป็นเรื่องที่ประเทศไทย
จะกลับมาสู่ประชาธิปไตยหรือไม่
หยุดการสืบทอดอำนาจได้หรือไม่
ดังนั้นเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้

เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลกับพันธมิตรแปดพัก
การประชุมรัฐสภาในครั้งต่อไป

เพื่อให้โหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี

มันชัดมากว่าทุกองคาพยพ

คือทั้งหมดทั้งมวลไม่ยอมให้ก้าวไกล

แล้วก็อ้างในเรื่องของมาตรา๑๑๒

รัฐธรรมนูล หวังตัดสิทธิ
ทางการเมืองของกรรมการบริหารพัก

มันจะชัดเจนมากถึงอารมณ์และความรู้สึก
ของทางพรรคก้าวไกลในเวลานี้
ทุกองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม

ที่เป็นบริวารแวดล้อม

เป็นแกนนำจัดตั้ง
รัฐบาล โดยเอา

ยังมีการเคลื่อนไหว

ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของแกนนำพรรค

ให้เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวก็ต้องคุยกันหลังจากนี้เกี่ยวกับเงื่อนไขต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขมาตรา๑๑๒

คุณชัยธวัฒน์ก็ย้ำชัดอีกทีว่าอันนี้ชัดอันนี้ชัดเจนมาก
ไม่ต้องมาพูดกันแล้วชัดมากนะคะเรื่องของมีลุงไม่มีก้าวไกล
ก็มีเวลาทำงานอยู่ สามสี่ วัน สี่ห้า วันนะสำหรับเพื่อไทยนะ

คุณผู้ชมครับนี่มีการแจ้งงานข่าวสำหรับสื่อมวลชนในสายการเมืองวันพรุ่งนี้นะ

เสาร์ยี่สิบสองกรกฎาคมเวลาสิบสี่นาฬิกา แกนนำพรรคเพื่อไทยจะไปหารือกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยที่ที่ทำการพรรคภูมิใจไทย อ๋อ
แต่ภูมิใจไทยเพิ่งให้สัมภาษณ์เองอะพี่อุ๋ยว่า ถ้ามีก้าวไกลก็ไม่มีภูมิใจไทย
เขาอาจจะลองไปคุยดูก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
วันหยุดเสาร์อาทิตย์จะไม่ให้คุณผู้ชมพักผ่อนสมองหน่อยเลย
ไม่มีเวลาแล้วฮะเดี๋ยวเปิดมาจันทร์อังคารพุธพฤหัสประชุมนี่โหวตเลือกนายกแล้วครับ
กระชั้นมากเนอะ ไม่มีเวลาแล้วครับ
ทุกผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหน่อยนะฮะ
หัวหน้าพักเก้าไกลนะครับคือตอนนี้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอใช่ไหม
โดยคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเรื่องคดีหุ้นไอทีวีคดีหุ้นสื่อนะครับ
หลังจากถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็มีเรื่องการให้โหวตนายกใช้ชื่อรอบสองไม่ได้
แล้วก็มีข้อความด้วยนะฮะนี่ฮะเกี่ยวกับที่เคยโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้
มีคุณพิธาด้วยนะครับนี่โชว์อาหารนะครับบอกเนื้อติดมันเป็นการเยียวยาจิตใจที่ดีในวันที่เหนื่อยล้านะครับ
เมื่อวานนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็เปิดเผยนะครับ
ว่าคุณพิธาเนี่ยยังจิตใจดีแข็งแรงดีแต่เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาไม่ได้พักผ่อนเลย
ก็เลยขอไปพักผ่อนกับลูกสาวเดี๋ยวจะกลับมาทำงานอีกครั้งคือวันเสาร์คือวันพรุ่งนี้นะฮะ
โพสต์คลิปคุณพิธากับลูกสาวคือน้องพี่พิมนะฮะ ไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แต่ตรงนี้ยังอยู่ในกรุงเทพนะฮะแถวซอยทองหล่อยี่สิบเอ็ดนะครับ
นี่แล้วจังหวะที่คุณพิธากำลังเดินออกมาจากร้านนะครับ
มี ผู้ที่มาเจอเจอนะก็เข้าไปให้กำลังใจขอถ่ายรูปกันนะครับ
ลูกสาวนะฮะน้องพี่พิมนะ เดินอยู่ระหว่างทางในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่พัทยาจังหวัดชนบุรี อาจจะชุดเหมือนกับเมื่อกี้นะที่อยู่ ค่ะ
ที่ร้านอาหารที่ทองหล่อนะฮะก็คงจะมาต่อที่พัทยานะครับ ก็ไป
คุณพิธากับน้องพี่พิม นี่ไปดู อาหารในห้องอาหารนะฮะ คาดว่า
จะเป็นโรงแรมเดียวกันที่พัทยาชนบุรีนะครับ น่าจะเป็นเมื่อ
คืนนี้นะครับ หรือว่าเมื่อวานนี้ช่วงกลางวันนี่นะฮะนี่คุณพิธา
คงจะพักผ่อนอยู่ที่พัทยานะครับค่ะล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
อินสตราแกรมของคุณพิธาโพสต์ภาพ สวมเสื้อเชิดกางเกงยีน
พับขาหน่อยเดินเล่นอยู่ริมทะเลกับลูกสาวนี่ริมชายหาดนะ
เนาะ เล่นน้ำทะเลกับลูกสาวอยู่นะฮะหลังจากเครียดกันมาหลาย
เสาร์ยี่สิบสองกรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้ นี่นะฮะ คุณพิธาจะมาร่วม
ขอเชิญชวนด้อมส้มมารวมตัวกันได้ระหว่างเวลา๑ทุ่มถึง
ทุ่ม ส่วนวันอาทิตย์นะฮะเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาคุณพิธา จะไป
ที่ลานหลังร้านสัมพันธ์การค้าบ้านเขาหอมตำบลโป่งน้ำร้อน
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ จะไปพบปะกับ
ประชาชนแล้วก็ผู้สนับสนุนที่นั่น ความเคลื่อนไหวคุณพิธา ค่ะ